ส่วนที่สุรินทร์อันนี้เหตุการณ์เกี่ยวกับน้ำเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
น้องเอ็มกับน้องโอม ชวนกันไปเห็นบ่อน้ำเพิ่งขุดใหม่ อืม
อยากไปวัดระดับซะหน่อยลึกขนาดไหนกัน
ปรากฏว่าพลัดตกลงไปทั้งคู่เลยฮะ
คนเป็นแม่น้องเอ็มจะลงไปช่วย
คนเดียวโอ้โหตำรวจสพเมืองสุรินครับไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำขนาดเล็กเพิ่งขุดใหม่ๆเลยนะ
ขนาดความกว้างเนี่ยห้าเมตรยาวสิบเมตรลึกสองเมตรครับ
ในพื้นที่บ้าน โคกจ๊ะตำบลเฉนียงอำเภอเมือง
ผู้เสียชีวิตเนี่ยมีสองศพหนึ่งคือนางกาญจนาเกิดเหมาะ
หรือว่าแม่จ๊าบอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นแม่ของน้องเอ็มครับ
คนที่เสียชีวิตอีกคนก็คือน้องเอ็มนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ
เด็กชายบุญยฤทธิ์เกิดเหมาะอายุสิบปี ร่างของแม่จ๊าบ
ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำครับนี่ชาวบ้านมาดูกันเยอะเลย
โอ้นี่ร่างแม่จ๊าบฮะส่วนร่างน้องเอ็มอยู่ก้นบ่อเลย
ชาวบ้านต้องไปงมกันขึ้นมาไว้ขอบบ่อครับ นี่ครับบ่อนี้
ไปถามน้องโอมคนรอดชีวิตเพียงคนเดียวและเป็นเพื่อนของน้องเอ็ม
น้องโอมเนี่ยอายุแปดขวบนะเล่าให้ฟัง อ๋อพี่เนี่ย
นี่นะน้องโอมคนนี้เสื้อม่วงพี่เอ็มมาชวนผมมาดูบ่อน้ำ
แต่พี่เอ็มเดินลงไปวัดความลึกอยู่พลัดตกลงไปในบ่อน้ำ
ครับ แล้วแกเรียกให้ผมเข้าไปช่วยปรากฏว่าตอนที่ผมจะลงไปอะ
ตัวพี่เอ็มเนี่ยมาดึงผมลงบ่อไปอีกคนนึงจมกันไปสองคนนี่แหละ
คือสองเมตรเนี่ยมันลึกสำหรับเด็กอายุแปดขวบสิบขวบ
แล้วก็ลึกสำหรับผู้หญิงด้วยครับ
ลงมาช่วยทั้งสองคนแต่แม่จ๊าบว่ายน้ำไม่เป็นครับคุณผู้ชม อ๋อ

น้องโอมพยายามตะเกียกตะกายว่ายน้ำเอาตัวรอดตอนนั้น
แม่จ๊าบนี่แหละช่วยดันผมให้ขึ้นมาจากบ่อจนสำเร็จครับ

โอมรีบวิ่งไปตามพ่อมาช่วยอีกแรง

พอผมกับพ่อกลับมาถึงบ่อน้ำ
คุณผู้ชมฮะภาพที่น้องโอมเห็นคือ
แม่จ๊าบลอยอยู่บนผิวน้ำแล้ว
ส่วนพี่เอ็มก็จมอยู่ก้นบ่อเลย
สรุปคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แม่จ๊าบ เอ็มและโอม

แล้วน้องเอ็มอยากรู้ว่าน้ำในบ่อมันลึกแค่ไหน

โอมพยายามยื่นมือช่วยแต่ก็ตกลงไปด้วย
จ๊าบจะลงไปช่วยก็ช่วยขึ้นมาได้แค่น้องโอม
สุดท้ายน้องเอ็มกับแม่จ๊าบเสียชีวิตทั้งคู่เลยครับ
ตำรวจส่งศพทั้งคู่ไปชนะสูตรอย่างละเอียด

ซึ่งญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุก็เลยมอบให้ญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

บอกมานิดเดียวแต่เห็นไหมครับว่ามันเป็นฟันของ
ไอ้ที่ตากรถแบ็คโฮ

หลุดเอาความลึกแล้วข้างในชัน

เท้าไม่ถึงอ้าวนี่ดูดูดูดูเดี๋ยวเข้าวัด
คือไม่ได้กว้างไม่ได้ยาวแต่ลึก

ขอบบ่อมันก็ไม่มีอะไรให้จับ

เนี่ยฮะ แม่